คือลูกนายคนนี้เป็นอดีตทหารเกณฑ์
เกิดอาการคลั่งและเดี๋ยวจะบอกด้วยนะว่าเขามีอาการจากอะไร
เขาทำร้ายคนในครอบครัว

โดยเฉพาะคนเป็นพ่อนี่อาการหนัก
ถูกเอามีดฟันเข้าไปที่หน้าผาก

วิ่งกรูกันออกมาจากบ้านพยายามหนีเพื่อไปหาคนช่วยคุณผู้ชมเดี๋ยวลองไปดูหน่อยค่ะ
ยกมือขึ้นเหนือศีรษะแล้วน้องเบิร์ดน้องเบิร์ดยกมือขึ้นเหนือศีรษะแล้วค่อยเดินมา
น้องเบิร์นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แม็กพี่แม็ก
เข้าไปรับนะครับน้องเวิร์นเดินออกมาเลยครับน้องเวิร์นเดินออกมาเลยครับข้างหน้าน้องเวิร์นนั่นคือรองผู้กำกับครับไปรับด้วยตัวเองเลยครับรองผู้กำกับนะครับ

โอ้โห คุณผู้ชมคะ สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นนี้คือปฏิบัติการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปทำการปิดล้อมพื้นที่เอาไว้
ซึ่งเป็นบ้านของตัวคนก่อเหตุคือในเวอร์นายอภิษฎกำลังเหลืออายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นอดีตทหารเกณฑ์ปลดประจำการ คุณผู้ชมได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อม
แล้วขอให้เขาเดินลงมาจากชั้นสองของบ้านเพราะเขาคลุ้มคลั่งหนักมาก
แล้วที่สำคัญคือภรรยามีการให้ข้อมูลว่าในเวิร์นนั้นนอกเหนือจากอาวุธมีดที่เอาไปทำร้าย
ก็ยังมีปืนที่เพิ่งซื้อมาใหม่ๆมันจะทำให้คนในพื้นที่กลัวนะ
เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยความคลั่งเนี่ยเพิ่งเกิดมาไม่กี่วันก่อนหน้าที่จังหวัดเพชรบุรี
สุดท้ายเนี่ยเวิร์นดนลงมาจากชั้นสองของบ้านแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะ
เขาเดินมาแบบยิ้มแป้นเลยแล้วในมือยังสูบบุหรี่พ่นควันปุ้ยปุ้ยปุ้ยปุ้ยออกมา
ดูอีกทีนึงนี่ค่ะเจ้าที่ตำรวจก็เลยพาตัวเขาเดินออกมาจากบ้าน
ขึ้นรถพยาบาลไปต้องไปตรวจสอบแน่นอนว่าเขามีอาการอย่างไรบ้าง
เจ้าตัวเนี่ยเดินยิ้มออกมาแบบนี้นะคะอย่างที่บอกค่ะ
เหตุการณ์ใช้เวลาในการเกลี้ยกล่อมปิดล้อมกว่า สิบสอง ชั่วโมง
ตั้งแต่กลางดึกของคืนวันเสาร์ช่วงเวลาตีหนึ่งในเวิร์นเนี่ยคุ้มคลั่ง
อย่างที่บอกเอามีดฟันหน้าผากพ่อไล่กระทืบแม่พ่อกับภรรยาและญาติ
วิ่งหนีออกจากบ้านไปไกลเป็นกิโลกิโลนะคะพยายามจะไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นๆที่อยู่
แถวนั้นแล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงหน้าร้านขายของชำพลเมืองดีรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาทำการช่วยเหลือคนเป็นพ่อ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะเป็นบ้านที่อยู่แถวนั้นเห็นเลยว่าทุกคนในครอบครัววิ่งหนีตาย
เพราะมันเกิดขึ้นกลางดึกที่เวิร์นเนี่ยคลั่งค่ะ พ่อเนี่ยนะคะบาดเจ็บเลือดอาบหน้าเลย
แล้วก็กู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายพ่อถูกเย็บไปถึงสามสิบเอ็ดเข็มนะคะ
เวิร์นหลังก่อเหตุขังตัวอยู่ในบ้านไม่กินข้าวกินน้ำตะโกนเอะอะโวยวาย
อย่างที่บอกเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องใช้วิธีทุกอย่าง
ด้วยความระมัดระวังแล้วพยายามเกลี้ยกล่อมเพราะอะไร
เพราะภรรยาเพิ่งจะให้ข้อมูลว่าในเวิร์นซื้อปืนมาใหม่หกเดือนก่อน
กลัวว่าจะเกิดอาการคลั่งจนกระทั่งใช้ปืนขึ้นมา
อาจจะยิงตัวตายหรืออาจจะยิงปืนออกมาก็ได้

ทีนี้ทางด้านของแม่ของในเวิร์นให้ข้อมูลแบบนี้ว่า
ลูกมีอาการป่วยทางจิตค่ะ
เคยไปหาหมอมาแล้วแต่ กินยาไม่ต่อเนื่องอืม
ที่สำคัญประกอบกับอะไรรู้ไหมคะ

หลอนแค่นั้นแหละ การเข้ารักษา สาเหตุหลักๆก็คือมาจากที่เขาเสพกัญชาหรือว่ายังไง ใช่
นิดหน่อยเพราะว่าที่นี่มัน เสพบ่อยเนอะ
อยู่ใกล้ไม่ได้เราต้องอยู่ห่าง
อยู่เพราะว่าน้องเคยอยู่แม่ลูกเนอะเรามันคิด ว่าจะมีอะไรไง อย่าว่าแต่ชาวบ้านกลัวครอบครัวเอง
ก็กลัวไม่รู้จะกลัวขนาดไหนแล้วเพราะไม่รู้ว่า

และจากข้อมูลของแม่ในเวิร์นนะคะ

เวิร์นน่าจะขาดการรักษาอาการป่วยทางจิต
แล้วยังมีเรื่องของการเสพกัญชาเป็นประจำ
เลยทำให้เขาเกิดอาการภาพหลอน
คิดว่าพ่อจะมาฆ่าเขา
ก็เลยคลุ้มคลั่งแบบนี้แล้วก็เอามีดฟันพ่อนะคะ
ตอนนี้ตำรวจส่งตัวไปรักษาอาการ
เดี๋ยวต้องไปตรวจเรื่องของสุขภาพจิตเขาด้วย
ก็จะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ถ้าเขามีอาการทางจิตยังไงก็ต้องรักษาให้หายก่อนนะคะ